ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้นะคะดิฉันไม่แน่ใจนะคะว่าจะกลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวหรือเปล่า
เพราะตอนนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะคะระหว่างไทยกับมาเลเซีย
ไม่ได้พูดเองนะคะชาวเน็ตเขาบอกว่าเขาเดือดมาก
เพราะบริษัทเอกชนของมาเลเซียค่ะสื่อใหญ่ของมาเลเซียนะคะ
ตีข่าวเลยบอกว่าบริษัทเอกชนของมาเลเซียบริษัทหนึ่งเนี่ย
จะไปขึ้นจดทะเบียนเมนูเสือร้องไห้ซึ่งเป็นเมนูพื้นบ้านของของไทย
ทางภาคอีสานใช่ไหมคะพี่เบิร์ตทำเมนูนี้เป็นไหม เออ เป็น
ไม่ยากเลย มันยากตอนไหนรู้ไหม บ้างพี่ ตอนไหนคะ
มันย่างตอนย่างที่จะทำให้ออกมาในแต่ละคนชอบ
บางคนอย่างพี่เนี่ยพี่ชอบแบบมีเลือดนิดชมพูชมพู
เขาเรียกเขาเรียกว่า พิ้งภาษาคนกินเนื้อเขาเรียกว่าสีชมพูแบบนั้นอ่า
แต่ตอนนี้มันกลายเป็นประเด็นมากพี่เบิร์ตเพราะว่าคือเนี่ย
เจ้าของบริษัทเอกชนของมาเลเซียเขาบอกว่าเขาเป็นคนคิดสูตรนี้ขึ้นมา
แล้วเขาตั้งใจจะจดสิทธิบัตรให้เป็นลิขสิทธิ์ของเขา
แปลว่าอะไรอะมีผลยังไงอะทำไมถึงต้องเดือดกัน
แม้แต่พ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายเมนูนี้ในมาเลเซียเขาเองก็เดือดนะ
เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดว่าจดสิทธิบัตรสำเร็จแปลว่าอะไรพี่เบิร์ต
ร้านอื่นใช้คำนี้ไม่ได้อะเสือร้องไห้เนี่ย ถูกต้อง
ไปขายเมนูนี้ไม่ได้นะ ขายเมนูนี้แปลว่าไปละเมิดสิทธิบัตรเขาใช่ไหม โอ้
แปลว่าจะต้องถูกปรับถูกดำเนินคดีตามกฎหมายใช่ไหม ครับ
กลายเป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือทางบริษัทเนี้ย
แล้วที่มันเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาดับเบิ้ลเข้าไปอีกเพราะบริษัทนี้
คุณแม่ซึ่งเป็นแม่ของดารานางแบบชื่อดังของมาเลเซีย
เขาเป็นเจ้าของบริษัทนี้ นั่นแหละค่ะก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะ
พ่อเจ้าประคุณแล้วกินกับน้ำปลาพริกกับน้ำจิ้มแจ่วเหมือนบ้านเราเลย
บ้านเราเลยเออมันไม่ต่างกับเมนูเสือร้องไห้ที่บ้านอะไร
ต่างกันก็คือของเราย่างใช่ไหม
ของเขาเอามาทอดแบบนี้อ๋อเนี่ยค่ะกลายเป็นประเด็นเลยนะคะ
เล่าแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมมันกลายเป็นว่าจุดกระแสความไม่พอใจให้กับชาวไทยนะคะ
แล้วชาวมาเลเซียเองก็จะบอกว่าเดือดไม่น้อยเหมือนกัน
ไซต์ข่าวของมาเลเซียนะคะมีการรายงานข่าวบอกว่า
สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาบริษัทยอขาดเอ็นเตอร์ไพรส์
เป็นบริษัทเอกชนในมาเลเซียของนักธุรกิจชื่อดังระดับเซเลปนะคะ
เพราะเจ้าของบริษัทเป็นคุณแม่ของดาราสาวชาวมาเลเซีย
ซึ่งเป็นเมนูที่ทำมาจากเนื้อหรือเทียบเท่าเมนูเสือร้องไห้ในบ้านเรานะคะ
เมนูนี้เป็นเมนูเนื้อย่างทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วซึ่งมีคนมาเลเซียเนี่ย
นำไปดัดแปลงคืออย่างที่บอกไปค่ะความต่างบิดกันนิดเดียว
กับเมนูเสือร้องไห้ที่บ้านเราส่วนผสมทุกอย่าง
ถุดิบทุกอย่างเหมือนกันต่างกันแค่เอาเนื้อวัวไปย่างกับเอาเนื้อวัวไปคั่วแบบนี้
อืม ครับ นะคะบ้านเขาไปคั่วบ้านเราไปย่างใช่ไหม
หลังจากที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ โลกโซเชียลของมาเลเซีย
เดือดไม่พอกับเอ่อไม่แพ้กับบ้านเรา เขาวิจารณ์กันหนักเลยค่ะ อ่า
โดยเฉพาะในทวิตเตอร์ใครเล่นทวิตเตอร์ไปดูเลยนะคะ
เขาวิจารณ์บอกว่าการยื่นขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าเมนูนี้
มันเป็นการเอาเปรียบหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองเพราะผลที่จะตามมา
พ่อค้าแม่ค้ารายเล็กทั่วไปทั้งมาเลเซียก็ดีทั้งไทยก็ดีถ้าเกิดว่าท่านไปขายเมนูเนี้ย แล้วถ้าเกิดว่าจดทะเบียนสำเร็จนะก็จะทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายเมนูเนี้ยขายไม่ได้อีกต่อไปใช่ไหมพี่เบิร์ต ใช่ไหมคะ ใช่
คือไปใช้โฆษณาไม่ได้อะจะบอกว่าร้านฉันมีเสือร้องไห้เนี่ยเดี๋ยวมีปัญหา อ่านั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะเหมือนกับว่าเราอะไปร้องเพลงละเมิดลิขสิทธิ์เพลงเขาอะคล้ายๆแบบนั้นนะคะ